รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
พี่เนี่ยสงสัยมาตลอดเลยว่าเอ๊ะบ้านที่โบอยู่

คือเวลาฝนตกมาฝนมันจะสาดเข้ามา
เพราะว่าเราไม่มีกำแพง ใช่ค่ะ

ว่าประมาณเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่

นี่เป็นครั้งแรกเลยไหมที่ได้ยินเรื่องนี้

ถ้าไม่มีที่อยู่ทำไงดี
กติกาการแข่งขัน ผู้เข้าแข่งขันจะต้อง
ร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ทีวีช่อง สามสิบสอง อยู่แห่งนี้นะครับ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีแบบนี้นะครับ
นอนครับพบกับเราสองคนกับเหล่าบรรดานนักสู้ชีวิต

ได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต สดชื่นดี
จริงเลยนะอะไรที่มันแหมต้นปีแบบนี้
ทุกอย่างมันก็ดูอบอวนไปด้วยการเฉลิมฉลอง
ฉากเรานี่โอ้โหยิ่งใหญ่มาก
ตอนนี้รู้สึกโอโถงและโออามาก
อยากจะบอกว่าชุดใหม่ของคุณป่าแต่ละชุดเนี่ย
คุณป่าดูหล่อและกระชากไวมากคุณป่า

ป่าใส่สูตรสีนี้แล้วไม่อยากพูดไทยกับคุณป่าเลย
อยากพูดเกาหลีว่าสรังเฮโยคุณป่า

ก็ดูหล่อมากคุณป่า

ก็เพื่อคุณผู้ชมก็จะได้มีความ

สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนและไม่คิดจะเปลี่ยน
นั่นก็คือพิธีกรค่ะอย่าเปลี่ยนโดยเด็ดขาดค่ะ
เราจะอยู่ตรงนี้ไปอีกนาน

ทุนสู้ชีวิตของเราอ๋ ใช่ครับเรื่องสำคัญ อเรื่องนี้เหรอคะ ถ้า
เรื่องนี้แน่นอนค่ะไม่เปลี่ยนค่ะไม่ว่าจะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วหรือว่า
นักสู้คนไหนถ้าร้องได้สิบเพลงเมื่อไหร่ก็หยิบไปเลยค่ะ หนึ่งล้านบาท

ทางไทยรัฐว่ายินดีมากเลยถ้ายังมีคนรากย่าที่ต้องการทุนไปสู้ชีวิต
อีกเยอะเท่าไหร่ไม่อั้นค่ะเพราะฉะนั้นฝึกร้องเพลงแล้วสมัครกันมาเยอะนะ
เราอยากเห็นทุกท่านมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับทุกครอบครัว
รวมถึงครอบครัวของน้องคนนี้ด้วยนะฮะ โอ้โหต้องเรียกได้ว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่มีความกตัญญู
จากเธอจะมีความกระตันอยู่ต่อครอบครัวของเธอแล้วค่ะในเรื่องของการเรียน
เธอเองก็เรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นของโรงเรียนเลยนะคะ มีความสามารถหลายอย่างค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
ขอบคุณสวัสดีค่ะโบ โอ้ ชอบอะการไหว้เมื่อ

ขอดูตรงนี้อีกทีหนึ่งได้ไหม
สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านหน่อย

นี่ถอนถึงรากเลยนะเอารากขึ้นมาด้วยนะ

มากับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายค่ะ

คุณพ่อคัด

แล้วก็พี่สาวอีกคนนึงก็คือพี่โอไปหาหมอ

ยังไม่สามารถมาด้วยได้นะคะ
เราเคยถามกันมีความเป็นห่วงว่าโบอยากเรียนต่อ

แต่ไม่มีสตางค์ซื้อชุดนักเรียน
วันนี้ใส่มาให้ดูถึงได้รู้ว่าอ๋อ มันไซส์ต้องใหญ่นิดนึง
มันเป็นราคาอีกราคาหนึ่งเลยในวัยเดียวกันถูกไหมคะ
อันนี้ต้องต้องสั่งตัดไหมหรือว่าเขามีไซส์นี้

เขาก็มีขายแต่เขาก็จะขายแบบมีราคาหน่อย
เพราะว่าใช้ผ้าเยอะกว่าชุดปกติ
อันนี้ก็ทำให้เราหนึ่งเรื่องเลยที่เป็นอุปสรรค
ในการที่เราจะกลัวว่าจะไม่ได้เรียนต่อซึ่งเรียนฟรี
ทีนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่พี่เนี่ยสงสัยมาตลอดเลยว่า
เอ๊ะบ้านที่โบอยู่ที่ว่ามันขึงแลนอะไรเนี่ย

คือเวลาฝนตกมาฝนมันจะสาดเข้ามา

คุณพ่อแล้วก็น้องวิธีการนอนเป็นยังไง
น้องนอนกับพ่อแม่ค่ะหนูก็นอนกับพี่สาว

หนูนอนไม่ค่อยได้ค่ะเพราะ กลัวเวลาไม่ได้ยินเสียงพี่อย่างนี้ก็ต้องตื่นขึ้นมาดูค่ะ
ขึ้น กลัวเขาชักไปตอนกลางคืน
ได้ยินเสียงอะไรนิดหน่อยก็ต้องตื่นขึ้นมาดู

กับพื้นหรือว่ามีแคล่หรือว่ามีอะไรไหม

ก็คือก้าวลงมาจากที่นอนก็คือเป็นดินแหละ

แล้วเวลากินข้าวกันกินตรงไหนมีแคร่นั่ง

ทีนี้บ้านที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยที่ของใคร

คุณแม่คะบ้านที่เราอยู่อยู่ในที่ของใคร

เขาโอนให้น้องสาวคนสุดท้องเป็นคนจัดการมรดกแบ่งพี่น้องห้าคนค่ะ
ที่จำนวนนี้มีความกว้างกี่ไร่

ไร่แบ่งให้ใครยังไงบ้างพี่น้องห้าคน

ก็สบายสิฮะก็มีที่เป็นของตัวเองนะตอนนี้
ที่มันยังเป็นชื่อของน้องสาวคนสุดท้องอยู่
น้องสาวคนสุดท้องก็ไม่เห็นเลยทุกวันอยู่ในกรุงเทพเนี่ย

ประมาณห้าปีเลยค่ะ แล้ว
ที่นะตอนนี้เป็นยังไงคุณแม่?
ก็น้องสาวกับพี่สาวคนโตเขาเอาไปจำนองที่ธกสหนึ่งแสนบาท
เอาไปไว้กับทกศหนึ่งแสนบาททีนี้ทำไงคะ
ก็ถามพี่สาวพี่สาวเขาว่าเขาก็ ใช้ดอกมั่งไม่ได้ใช้ดอกมั่งอะค่ะ
ห่วงที่อยู่เหมือนกันนะคะ
กลัวไหมกลัวว่าจะโดนยึดที่ไหมเพราะที่นี่ก็เป็นของแม่เรา

เพราะว่าที่ตรงนั้นใครเห็นเขาก็อยากได้
แล้วราคาของมันจริงตอนนี้มันควรจะประมาณเท่าไหร่คุณแม่พอทราบไหมฮะ
ที่ตรงนั้นมันติดถนนติดที่เจริญด้วยนะ

ล้านยัง เพราะว่าที่มันเจริญอะ
ก็ถ้าจะหลุดจำนองไปแค่แสนเดียวนี่มัน

จริงแล้วคุณแม่อยากขายไหมคะที่ตรงนั้น

อยากจะเก็บไว้เป็นที่อาศัยแล้วทำกินเพราะเป็นที่ของบรรพบรุษ

คือพี่น้องไม่ว่าอะไรกันแต่ถ้าจะปล่อยให้หลุดไปแค่แสนเดียว

เสียดายยังไงขึ้นมาจัดการไปก้งไปกู้เข้ามาไทย

ล้านก็แบ่งกันคนละล้านแล้วคุณแม่ก็ไปหาที่อยู่ก็ยังโอเค

คุณแม่อยากบอกอะไรกับน้องไหมถ้าสมมุติว่าน้องดูอยู่นะตอนนี้
ก็อยากบอกให้น้องขึ้นมามาคุยกันค่ะ มีเท่าไหร่ก็คือมาช่วยกันหาแล้วก็ไปถ่ายออกมาค่ะ
ณปัจจุบันในที่ที่คุณแม่อยู่มีใครอยู่มั่งในในพี่น้องเรามีใครปลูกบ้านอะไรอยู่ในที่
ยังค่ะเพราะว่าน้องๆอยู่กรุงเทพหมดค่ะแต่เห็นคุยว่า ถ้าอยู่ในกรุงเทพไม่สะดวกสบายก็จะไปอยู่ติดติดกันนั่นแหละ เป็นล็อกเป็นล็อกของใครไปเลย
ก็แบ่งกันไปคนละล็อกคนละล็อก
โบนี่เป็นครั้งแรกเลยไหมที่ได้ยินเรื่องนี้
ค่ะ รู้สึกยังไง สงสารแม่
ถ้าไม่มีที่อยู่ทำไงดี
เดี๋ยวกลับไปจากรายการ คุณแม่ต้องไปตามเรื่องนี้ก่อนเลยนะ
สำคัญนะคะค่ะจะได้รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรต่อไปนะคุณแม่
ค่ะ นะเป็นกำลังใจให้นะคะคุณแม่คะ บางทีเรามัวแต่ทำงาน ค่ะ
หาเช้ากินค่ำเพื่อดูแลครอบครัวเราเพื่ออยู่กินกันไปวันวัน
แค่นี้ก็หมดวันแล้วทำงานงกเรื่องอื่นบางทีมัน
มันไม่รู้จริงแต่ว่ามาคุยกันอย่างนี้
ดีแล้วจะได้รู้นะคะกลับไปก็จัดการนะแม่นะ
อะทีนี้ มาคุยกันเรื่องเรื่องของโบเรื่องบนเวทีนี้ ค่ะ
ตอนนี้โบมีแล้วหกหมื่นนะลูกนะ เพลงต่อไปนี้ ค่ะ
เป็นเพลงที่ห้า ก็เหลือแค่สองเพลงนะครับก็จะถึงหนึ่งแสนบาท
แต่ต้องผ่านเพลงนี้ก่อนเพลงที่ห้าเพลงนี้แปดหมื่นบาท
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
แววหวาน เป็นอย่างไรกันบ้างครับน้องโบ
ก็ เคยซ้อมค่ะแต่ ตัวเงินมันเยอะมันตื่นเต้นจำไม่ค่อยได้แล้ว
เอาล่ะ ตอนนี้ อยู่

ในสภาวะตื่นเต้นค่ะเพลงนี้เคยร้องมากี่ครั้งแล้ว
สองสามครั้งค่ะ ปกติร้องได้ถูกทุกคำไหม
ทุกคำค่ะ ค่ะ ตอนที่ซ้อมมาใช่ไหม แต่ว่า ตัดเรื่องความตื่นเต้นไป
คือเพลงนี้ร้องได้แน่ แต่ว่าไม่ต้องหยิกมือเดี๋ยวนิ้วเดี๋ยวนิ้ว
สบายคิดซะว่าเพลงนี้ร้องเล่นเล่นแต่ถ้าความกดดันมันมากเหลือเกิน
ตัวช่วยตัวช่วยยังอยู่กับเราเหลือเท่าไหร่คะคุณป่าตอนนี้
โอ้โหเหลือต้องสองแผ่นเพราะว่าใช้ไปแผ่นเดียวเท่านั้นเอง
ข้ามเพลงนี้ไปเลยยังอยู่ค่ะร้องเพลงเก่งของตัวเอง
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงและโทรหาคนรู้จัก
เอาละครับฟังอินโทรไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาท
ตอนนี้ ถ้าหยุดนะครับ ก็มีอยู่หกหมื่นบาทแน่เลย
ได้แน่นะครับ แต่ถ้าจะสู้ต่อก็ต้องเสี่ยงกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าถ้าเกิดร้องผิดขึ้นมาหกหมื่นที่มีอยู่ก็จะเหลือสามหมื่น
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาท
โบจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้หรือหยุดครับ สู้ครับ สู้ค่ะ
ตัวช่วยนะครับจาก อีซูซู ดีแม็กซ์ หนึ่งจุดเก้า
ดี ดี ไอ Blue Power ยังเหลือใช้ได้อีกสองแผ่นป้ายนะครับ
ในเพลงนี้จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ค่ะ ใช้นะครับ โอเค ดีมาก

น้องโบครับแผ่นแรกที่จะเลือก แผ่นไหนครับ
สองค่ะ สองนะครับ
ดูสิครับว่าตัวช่วยแผ่นที่สองคือ
ได้เปลี่ยนเพลงครับ
โอเค เปลี่ยนเพลงนี้เราจะเปิดเพลงที่จะเปลี่ยนให้ฟัง
ก็เป็นอินโทรเหมือนกันฟังแล้วอยากจะเปลี่ยน
หรืออยากจะเปิดอีกแผ่นหนึ่งหรือไม่อยากจะเปลี่ยนก็ได้หมด
ค่ะนะครับแต่ตอนนี้ฟังก่อนว่าเพลงที่จะให้เปลี่ยนนั้นมันคือเพลงอะไร

แต่ละ
อันนี้

อันนี้

นี่
นั่นคืออินโทรเพลงตัวช่วยค่ะ ที่โบจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ได้เป็นยังไงคะ ค่ะ

อันเพลงตัวช่วยนี่ยากค่ะอันเดิมของเราง่ายกว่าค่ะ
เหลือตัวช่วยอีกตัวหนึ่งค่ะโบจะใช้ไหม
ตอนนี้เรากลับมายืนอยู่จุดเดิมแล้วตัวช่วยที่เราเลือกเปิดไม่เกิดผล
ตั้งต้นใหม่ลูกตั้งต้นใหม่เอาใหม่
ตัวช่วยไปแล้วนะครับหนึ่งแผ่นได้ออกมาเป็นเปลี่ยนเพลงไม่ใช้สิทธิ์นะครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลืออยู่อีกหนึ่งแผ่นป้ายที่จะมีสิทธิ์ใช้
น้องโบครับตัวช่วย ใช้หรือไม่ใช้ครับ

น้องโบครับตัวช่วยแผ่นสุดท้ายของโบแผ่นไหนครับ

ดูกันครับตัวช่วยแผ่นสุดท้ายนะครับ

อ

ช่วยลดความตึงเครียดลงไปได้หนึ่งคำ
หนูทำได้ตะโกนเลยเชื่อพี่
หนูทำได้

ถ้าเกิดน้องโบร้องผิดหนึ่งคำ

ไม่ผิดแต่อย่าเกินหนึ่งคำนะครับอย่าเกินหนึ่งคำถึงแม้จะเป็นคำเดียวกัน
แต่คนละที่ก็ถือว่าเป็นสองคำนะครับพร้อมนะครับ
มาถึงเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาทครับ
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลงมาครับ
สู้ค่ะ
มองทุ่งสีทองเศร้า
ต้นข้าวน้องรวง
โค้งลงคอยคมเขียว
โธ่เราเศร้าอยู่คนเดียว
ข้าวรอคอยคนเกี่ยว
ดังฉันเฝ้ารอเธอมา
เคยให้สัญญาต่อกัน
เคยพร่ำรำพัน

รอจนเข้าออกรวงอีกครั้ง
อยู่ไหนคนเคยสบตา
มองหาไม่มีแม่เงา
สัญญาสัญญาบ้านทุ่ง
ลืมคลองลืมคลุ้ง
ลืมทุ่งลืมรักสองเรา
ชะเง้อรอยิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา
กลายเป็นสัญญาส
เศร้า เมื่อเธอนั้นลืมวาจา
มองทุ่งสีทองคราใด
ยิ่งปวดหัวใจ
เมื่อใดที่คิดขึ้นมา
เหมือนดังคนไข้รอยา
อยากให้เธอรู้ว่า
มันทรมานเหลือเกิน ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต